ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ
วันนี้จะมาวิเคราะห์กับเรื่องของการหน้าที่การทำหน้าที่ของศาลนะครับ
เรื่องของคดีทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชชอบ
ซึ่งล่าสุดก็มีการตัดสินจำคุกคดีของอดีตผู้ว่าทรทพร้อมกับลูกสาว
ที่ไปรับสินบนนักธุรกิจชาวอเมริกา
เรื่องของการจัดงานภาพยนตร์นานาชาตินะครับ
รวมทั้งเรื่องของคดีรับสินบนแล้วก็คดีพิพากษาจำคุก
นายปลอดประสบสุรัสวดีที่ไปกันแกล้งไม่แต่งตั้งนายวิทูล
ติดตามทั้งหมดพร้อมกันกับคุณสุภาพนะครับ

คุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
วันนี้ใครที่รู้สึกท้อแท้ว่า
กระบวนการลงโทษคนทุจริตในบ้านเราเนี่ย
มันอ่อนแอมันปวกเปียก
จนทำให้คนที่คิดการทุจริตไม่กลัวเกรง
ผมว่าลองนึกดูเถอะครับมาถึงวันนี้เราคงต้องคิดใหม่แล้ว
เพราะว่าย้อนกลับไปดูในช่วงหลังเนี่ย
คดีทุจริตเนี่ยมาแผลงฤทธิ์เอากับคนดังคนเด่นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตในอดีต
ตอนหลังนี่เรียงแถวกันเข้าคุกเยอะแล้วนะ
ลองนึกดูเถอะในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยก็ออกฤทธิ์

อ่านในข่าวแล้วจะเห็นว่าคดีของคุณปลอดประสบคดีคดีของอดีตผู้ว่า

เข้าคุกตามคำตัดสินของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ตามชื่อนี้ไว้นะให้ได้คุ้น
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
แฟนรายการเขาอยากทราบรายละเอียดว่าสารนี้ มีที่มาที่ไปยังไงทำไมเพิ่งมาได้ยินชื่อเอาตอนนี้
สารที่ว่านี้เกิดขึ้นหลังจากพรบจัดตั้ง
สารคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อปีกลายนี่แหละ
แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบหก

แล้วก็เปิดที่ทำการศาลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งตุลาห้าเก้า

ตุลาห้าเก้าเป็นต้นมานะนับมาเถอะกี่เดือน
คดีแรกเนี่ย ที่น่าติดตามก็คือว่า
คดีแรกที่ศาลนี้พิจารณาตัดสินนะครับ
เป็นคดีที่นายวิทูลชลายนนาวิน

เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักวิชาการ
ป่าไม้เก้า และอดีตรองอธิบดีกรมทรัพยากร

คุณปลอดประสบสุรัสวดี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วเคยเป็นถึงรองนายกด้วย

มีความผิดเป็นเจ้าพนักงาน
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕๗

คุณวิทูลเนี่ยฟ้องว่าคุณปลอดประสบ
กีดกันไม่ให้ความเป็นธรรมเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง

ยังรับราชการอยู่คนหนึ่งเป็นประหลัดคนหนึ่ง

ปรากฏว่าก็ต่อสู้คดีกันมาเรื่อย
พอโอนมาอยู่ในสารทุจริตนี่แหละที่ว่า
ก็เลยได้เลิกเอาตัดสินเป็นคดีแรก
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี่แหละ
คำตัดสินก็คือสารเห็นว่า
ทำผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามมาตรากฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดจริง
ก็ให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี
แต่ว่าไม่ต้องเข้าคุกจริงเพราะว่าโทษจำคุกเนี่ย
ให้รอลงอาญาไว้สองปี
แล้วก็มีโทษปรับสองหมื่นบาท
แล้วให้จำเลยคือคุณปลอดประสบเนี่ย
ชดใช้เงินทดแทนความเสียหายให้แก่โจทย์ด้วย

ที่ฮือฮามากก็คือคดีของคุณจุธามาศ
สิริวัล อดีตผู้ว่าการท่องเที่ยว

ซึ่งถูกจำคุกยาวฮะ
ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ลิฟทรัพย์หกสิบกว่าล้านด้วย

และเมื่อกี้ก็ได้เห็นข่าวล่าสุดที่ว่า
ไปยื่นขอประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ศาลก็ไม่อนุมัติ

โอนคดีมาจากสารอาญาทั่วไป
หลังจากสารนี้ตั้งขึ้นมาโดยเสร็จสมบูรณ์ก็โอนมา
เปิดทำการศาลหนึ่งตุลาห้าเก้า ยี่สิบเก้ามีนาหกศูนย์
ก็ได้เลิกพิพากษาตัดสิน
ออกมาวันเดียวสองคดีรวด
อย่างที่ว่าก็ถือว่าเร็วนะ
เพราะความเร็วเนี่ยคือหัวใจสำคัญของกระบวนการยุติธรรม
ความยุติธรรมที่มาช้าก็คือความอายุติธรรม

อันนี้ครับที่ผมบอกว่าเป็นความหวัง

สารเนี่ย ภาษาสื่อเขาเรียกกันว่าสารปราบโกง
ถามว่าการพิจารณาของศาล ศาลปราบโกงเนี่ยเป็นยังไง
เขาใช้ระบบไต่สวนครับ
คดีที่จะส่งมาถึงสาร ปราบโกงเนี่ย

คือปปชและปปทปปท.

เป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการตั้งแต่
ถ้าเป็นข้าราชการตั้งแต่สี่แปดขึ้นมา
แต่ตั้งแต่ ซี แปด ลงไปเนี่ย
เป็นหน้าที่ของปปท.
ทั้งสองหน่วยงานนี้เมื่อเขาสอบสวนแล้วเนี่ย
เขาก็ส่งเข้ามาที่ศาลนี้
จากนี้ไปก็จะส่งมาที่ศาลแห่งเนี้ย

เพราะที่นั่นเนี่ยคดีเยอะแล้วช้า
สารที่ว่านี้จะจะต่างกว่าสารดีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตรงที่ว่า คำตัดสินเนี่ยยังอุทธรณ์ได้
อย่างคดีของคุณจุธามาศเนี่ย
ไม่ใช่โป้งเดียวจอดเหมือนสารดีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะ

ที่เป็นจุดเด่นอีกเรื่องก็คืออายุความ
อายุความเนี่ย สาร สารปราบโกงเนี่ย
คดีอายุไม่หมดอายุความนะครับ
คือถ้าจะหนี หนีได้หนีไปเถอะ
เจอเมื่อไหร่ก็กลับมาเข้าคุกเมื่อนั้น

ถามอีกว่า คนโกงคนทุจริตหรือพูดภาษาง่ายก็คือลูกค้าเนี่ย

ตอบว่าเป็นค่าราชการและพนักงานของรัฐ

เพราะว่านักการเมืองเนี่ย

เขาก็ส่งไปที่ศาลปปชเนี่ย
ส่งไปที่ศาลดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คือสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เช่นคดีข้าวอะไรที่เห็นภาพอยู่ในจอเนี่ย

ไปสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

แต่ว่าให้เรายึดหลักอย่างนี้เวลาจะจำเนี่ยนะ
ถามว่าสารอะไรตอบว่าสารดีกา
แผนกอะไรแผนกคดีอาญา
ของใครของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
สารอะไรแผนกอะไรของใคร

เพราะว่าไม่งั้นเราเรียกกันผิดผิดถูก

กระบวนการป้องกันปราบปรามทุจริต

คือประเภทโกงแล้วลอยนวล
ชาวบ้านทั้งบ้านทั้งเมืองรู้ว่า
ขี้โกง ร่ำรวยโกง
แต่หาหลักฐานไม่ไม่เจอ

ให้ลูกน้องติดคุกแทนเพราะว่า

คดีที่คุณปลอดประสบเป็นจำเลยหน่อย

ต้องการจะโยกย้ายอธิบดีคนนั้น
หรือระดับรองอธิบดีหรือผู้อำนวยการคนคนนั้นคนนี้เนี่ย
รัฐมนตรีย้ายไม่ได้นะครับไม่มีอำนาจ
คนที่ย้ายได้เนี่ยคือประหลัดกระทรวง
ซึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีอำนาจ สูงสุด ในในกระทรวง
แต่ว่าโดยหลักปฏิบัติเนี่ยประหลัดกระทรวงก็ย้ายเองไม่ได้หรอกครับ
หลัดกระทรวงก็ก็ทำตามคำสั่งของรัฐมนตรี
กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณปลอดประสบเนี่ย
คุณปลอดประสบจะจะดำเนินการยังไงกับคุณวิทูลเอง
หรือว่ารัฐมนตรีสั่งมาไม่รู้
แต่ว่าต่อไปนี้คนที่เป็นประหลัดกระทรวง
เวลาจะย้ายลูกน้องเนี่ยให้ดูคดีนี้ไว้เป็นตัวอย่าง

ถ้าคุณตามใจนักการเมืองตะพึดตะพือ
เขาสั่งมาก็ยังไงก็อย่างนั้น
แล้วเวลาฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยนักการเมืองเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แต่ว่าคนที่เป็นประหลัดถึงแม้จะเกษียณมาแล้ว

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันศุกร์นี้ครับ

ก็ถือว่ามาช้าแต่ก็มาแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงมีการตั้งคำถามกันว่า

คือขั้นตอนของศาลเนี่ยไม่ช้าหรอกครับ
แต่ขั้นตอนของปปชเนี่ย คุณก๊อฟคุณมิ้นอย่าลืมนะ
ปปชเนี่ยเวลามีเรื่องขึ้นมาเนี่ยสมมุติใครไปร้อง
ไปดูซิว่ามีมูลข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน
พอเห็นข่าวว่าเฮ้ยมันเป็นจริง
อย่างที่กล่าวหาเขาก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมา
อนุกรรมการเนี่ยมีปปชคนหนึ่งหรือสองคนลงมาเป็นประธาน
อยู่ในชั้นอนุกรรมการสอบสวนกันมาเรียกพยานหลักฐานเลื่อนกันไป
เรียบเปลี่ยนกันมาเนี่ยใช้เวลาสองสามปีนะครับ ค่ะอ่า
พออนุกรรมการตัดสินแล้วว่าผิดจริงเอาไปไงต่อก็ส่งปปชชุดใหญ่ อืม
ปปชชุดใหญ่ก็เอาที่อนุกรรมการสอบแล้วก็มาสอบเพิ่มเติมอีกในกรณีที่ไม่กระจ่างแจ้ง
ไปอยู่กับปปชชุดใหญ่เนี่ยก็อีกสองสามปี ปปชชุดใหญ่ เสร็จแล้วเห็นควรส่งฟ้อง ครับ
ปปชชุดใหญ่ก็ส่งมาที่ อายการ ก็มากองอยู่ที่อายการสักพักหนึ่ง
อายการก็ถึงคิวหยิบขึ้นมาพิจารณาถ้าเห็นว่าควรสั่งฟ้องก็ไปศาลสั่งฟ้อง
ถ้าไม่เห็นว่าควรไม่สั่งฟ้อง ก็ย้อนกลับไปที่ปปชใหม่
จะออกมาว่าทำยังไงกระบวนการขั้นตอนของปปชเนี่ย
จะเร็วมากกว่านี้ แก้ข้อจำกัดเช่นแต่ก่อนเนี่ย
สตงสอบ ลงมติกันไว้แล้วนะว่าทุจริต
แต่ว่าพอถึงขั้นปปชแทนที่ปปชจะไปเอาสำนวนการสอบของ
สตงมาใช้เป็นประโยชน์ไม่ได้เพราะกฎหมายบอกว่า
ปปช ไปเอาของคนอื่นมา มาพิจารณาไม่ได้
ต้องเริ่มใหม่ครับเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ต้องแก้ฮะ
แล้วมันจะเร็วขึ้นครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณสุภาพนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็อย่างที่บอกไปถึงแม้มาช้า
แต่ก็มานะฮะ คนทำผิดสุดท้ายต้องรับโทษ มาในที่สุดก็มาค่ะ